สวัสดีครับ ถึงเวลาตรวจสอบสภาพอากาศพร้อมๆกันในเช้าวันนี้ในช่วงของรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์นะครับตั้งแต่ต้นสัปดาห์มาจนถึงกลางสัปดาห์หลายพื้นที่ฝนตกชุกเลยทีเดียวแล้วก็หลังจากนี้เป็นต้นไปยังคงมีหลายพื้นที่ครับที่ยังคงต้องระวังเรื่องของสถานการณ์ฝนอย่างต่อเนื่องภาพรวมเป็นอย่างไรแต่ละภาควันนี้ฝนตกมากน้อยแค่ไหนเราจะมาตรวจสอบกันนะครับก่อนอื่นเรามาดูปัจจัยที่ส่งผลต่อลักษณะอากาศเมืองไทยของเรา

บริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคอีสานในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยตอนนี้ก็ยังคงหอบเอาความชื้นมาปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศไทยอย่างต่อเนื่องนะครับทำให้ภาคกลางตอนล่างภาคใต้ฝั่งอันดามันแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกก็มีฝนตกเยอะในระยะนี้เช่นเดียวกันทีนี้เดี๋ยวเรามาดูปริ

สุพรรณบุรีแล้วก็นครปฐมครับ ภาคตะวันออกเช่นเดียวกันนะครับ
โอกาสการเกิดฝนร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ส่วนใหญ่นั้นจะอยู่บริเวณจังหวัดนครนายก
ปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็บริเวณจังหวัดตราดครับ
ล่องใต้ไปฝั่งอ่าวไทยกันบ้างนะครับวันนี้มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่
ส่วนใหญ่นั้นอยู่บริเวณตอนบนถึงตอนกลางนะครับเพชรบุรีประจวบคิริขันธ์ชุมพรและก็สุราษฎร์ธานี
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรนะครับบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ส่วนฝั่งอันดามันครับมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าขนองอาจจะเยอะหน่อยครับร้อยละแปดสิบของพื้นที่
โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดระนองพังงาแล้วก็ภูเก็ตทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจสูงมากกว่าสองเมตรนี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศแต่ละภาคนะครับ
ช่วงเวลาการเกิดนั้นยังคงเน้นตกช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงค่ำ
ยังไงช่วงนี้สภาพอากาศแปรปวนนะครับมีทั้งลมหนาวมีทั้งฝนดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
ทั้งหมดนี้คือรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีนะครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป